ส่วนที่จะให้ดูต่อไปนี้ไฟไหม้รถเอามันไหม้ได้ยังไงอะ
ยางมันระเบิดคุณผู้ชมแล้วมันเป็นรถใหญ่
รถพ่วงยี่สิบสองล้อบรรทุกนมยี่ห้อดังมาค่ะ
พอยางระเบิดไฟมันลุกพลึบติดทั้งหัวพ่วงติดทั้งตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ค่ะ
โอ้โหเสียงรถหวอดังมาเลยนะคะ
เพราะดูสิมุมนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคุณสืบสกุลเห็นไหม
ควันไฟน่ะและยิ่งมุมด้านในเนี่ยโอ้โหไฟมันลุกลามไหม้จะทั้งตัวรถอยู่แล้วอะค่ะ
นี่อยู่ตรงใกล้กับจุดกลับรถปตทเขาชีนะคะที่ถนนสายมาบเอียงแหลมฉบังที่ศรีราชาชลบุรีค่ะ
ไฟไหม้รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อคันนี้เนี่ยแล้วมันลามไปที่ตู้คอนเทนเนอร์
ไฟเนี่ยทำให้ถังน้ำมันระเบิดยางหกเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็ระเบิดด้วย
ดูสภาพสิคะกู้ภัยนะต้องเอารถไปปิดถนนไม่ให้รถแถวนั้นวิ่งผ่านเลย
จะมาถึงเนี่ยอุ้ยกว่าจะใช้เวลากว่าจะรถดับเพลิงจะมาถึงกว่าจะใช้เวลาดับไฟได้
นี่ก็กินเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ท้ายที่สุดก็สามารถควบคุมไฟได้
ถามคนขับรถพ่วงหน่อยละกันค่ะชื่อว่านายจีรายุทธ์
เขาบอกว่าผมน่ะบรรทุกนมกล่องมา
มาจากโรงงานที่ สามศูนย์สี่ ปราจินบุรีนั่นแหละ

ขับมาตอนลงเนินเขาตะแบกหน้านิคมปิ่นทองสามเนี่ยนะ
ปรากฏว่ายางคู่หลังซ้ายเส้นนอกของพ่วงแรก
มันบึ้มขึ้นมาบึ้มเสร็จแล้วปั๊บ
ตอนขับลงมาจอดเนี่ยไฟมันไหม้ยางเส้น
ทีนี้พอได้สติปั๊บนะรีบวิ่งลงจากรถ

มันไหม้แค่ล้อเดียวทีแรก

ยางระเบิดตรงลงตรงหน้าปิ่นนะ
โอ้ยทีนี้ตำรวจสพนขามก็มาตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าหัวรถพ่วงตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็นมนมกล่องยี่ห้อดังที่บรรทุกมา

ความเสียหายเป็นล้านนะคุณเนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านบาทนะคะ
เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าเนี่ยจากยางอะ
กลายมาเป็นไฟไหม้ทั้งคันเสียหายแบบนี้ค่ะ